บอกเลยว่าแหม่ตบเข่าฉาดจริงคุณผู้ชมมันเฉียดไปตัวเดียวจริงอะ
นี่แหละค่ะมาเก็บตกกันเรื่องโชคเรื่องดวงกันหน่อย

คือคุณแม่นี่นะคะซื้อเลขสามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วดูมันออกสามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกแม่
ถ้าเปลี่ยนเลขศูนย์เป็นเลขหกโอ๊ยเศรษฐีนีคนใหม่มาแล้วจ้า
เสียดายแทนคุณแม่จริงเกือบจะได้รับเงินล้านกลับบ้านอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าแม้จะพลาดรางวัลใหญ่ไปก็ใช่ว่าคุณแม่จะกระเป๋าแห้งนะจ๊ะ
เพราะว่าลูกสาวคนสวยบอกเลยว่าเจ็ดหลักแค่นี้ควักให้ได้ค่ะ
จะให้เป็นของขวัญในวันแม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยไปฟังน้องเบลล่ากันหน่อยค่ะ
คุณแม่แบบโอ้โหแม่บอกว่าหัวใจจะวายเลยแบบเจ็บใจมาก
แม่มันใกล้แล้วมันอาจจะใกล้ถึงเวลาแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวลูกปลอบใจให้ก่อนก็ได้

แม่ก็คงจะสู้ต่อไปเรื่อยทุกงวดค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังถูกและไม่ถูกนะคะ
ก็ฉิวนะคะห้าแปดแปดห้าอยู่อย่างเงี้ยนะโอ้ย คุณแม่เนี่ยพลาดไปตัวเดียวของดิฉันเนี่ยซื้อทั้งหมดเนี่ยถูกอยู่ตัวเดียว